เรื่องราวของฉายาคนกีฬาครับก็มีการเขียนกันทุกปีนะครับ
มีการโหวตกันโดยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย
แล้วก็ตั้งฉายาออกมาติดตามกันหน่อยนะครับ
ว่าคนดังในวงการกีฬาปีนี้มีใครกันบ้างครับ
คนที่รับการตั้งฉายานอกจากที่จะมีกระแสข่าวที่ดีแล้วนะครับ
ก็ถือว่าอยู่ในความสนใจนะครับของแฟนกีฬาแล้วก็คนทั่วไปเป็นส่วนใหญ่เลยครับ
คนแรกครับมาดามเดียครับคุณวัฒนยาวงภาษีนะครับ
อดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดซีเกมนะครับครั้งที่สิบเก้า
แล้วก็ชุดชิงแชมป์เอเชียในรอบคัดเลือกด้วยนะครับ
โอ้โหแห่แหนกันขอถ่ายรูปกันเป็นแถวด้วยหน้าตาที่น่ารักแบบนี้ด้วยนะครับ
ขณะที่หนึ่งท่านครับผลตรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงครับ
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ฉายามือปราบบอลล็อกนะครับ
เนื่องจากผลงานสำคัญก็คือการแฉขบวนการล้มบอลในช่วงปลายปีที่ผ่านมา
ทำให้รับฉายานี้แล้วก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่า
จะมีการปราบในชุดสองประกาศออกมาเมื่อไหร่นะครับ
ซึ่งบิ๊กออสก็ประกาศไว้อยู่แล้วก่อนหน้านี้ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ
อีกหนึ่งท่านครับพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตหัวหน้า
ผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยและสโมสรการท่าเรือฉายาตีรังกาขาพลิกนะครับ
หลังจากที่ตัดสินใจออกจากการเป็นโค้ชของทีมชาติไทย
ก็มารับตำแหน่งกุญสือของการท่าเรือ
แต่สุดท้ายนะครับยังไม่ประสบความสำเร็จ
เปรียบได้กับช่วงเริ่มต้นเหมือนจะตีรังกา
ยิงได้ทุกครั้งนะครับแล้วก็จะมีการตีรังกาได้
แต่ว่าตอนจบเนี่ยครับลงพื้นเกิดอาการขาพลิกซะอย่างนั้นครับ
อีกหนึ่งคนปีที่แล้วได้ฉายาที่อาจจะแรงไปนิดนึง
แล้วปีนี้ฉายาเข้ากับผลงานของเขาเลยนะครับ
ชนะทิพย์สงกระสินครับฉายาเจโกอินเตอร์ครับ
ผลงานที่เล่นอย่างยอดเยี่ยม
แล้วก็กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกนะครับที่
โกอินเตอร์ในเจลีกลีกสูงสุดนะครับอย่างเป็นทางการ
แล้วก็ยึดตำแหน่งตัวจริงได้ด้วยครับ

คุณหญิงปัธมาลีโสตระกูลครับ
สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยฉายาหญิงแกร่งไฟแรงเวอร์นะครับแม้ว่าผลงานที่ผ่านมาจะต้องเจอกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายแต่ว่าคุณหญิงก็ยังคงเดินหน้าทำงาน
จนสุดท้ายนะครับเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ได้รับเลือก
เหนือจากนักกีฬาหญิงนะครับ

นี้ครับอีกหนึ่งคนที่ส่งใจเชียร์ตลอดทั้งปีนะครับ
ก็คือรัชนกอินทนนท์ครับนักกีฬาแบตมินตัน
ทีมชาติไทยฉายาเมเฮไม่สุดนะครับ
เพราะว่าผลงานในรอบปีที่ผ่านมา
แม้ว่าจะยอดเยี่ยมบ้างแต่ว่าไม่ต่อเนื่องนะครับ
ขาดขาดหายบทจะเล่นดีก็คว้าแชมป์แบบง่ายดาย
บทที่จะแกว่งเนี่ยก็ฟอร์มตกควบภาพนะครับ
เล่นเอาแฟนลูกขนไก่ไทยก็เดาใจไม่ถูกเหมือนกันนะครับ

นักกอล์ฟสาวมือหกของโลกฉายาสวิงแกว่งนะครับเนื่องจากฉายาของโปรเมก็มาจากผลงานที่ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกับน้องเมรัชนกเหมือนกันครับซึ่งหลังจากที่ขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกในช่วงกลางปีก็ฟอร์มตกเนื่องจากอาการบาดเจ็บก่อนจะมาดีขึ้น
ช่วงปลายปีที่ผ่านมาครับ ส่วนนักมวยคนนี้ก็ถือว่าสุดยอดที่สุดแล้วนะครับในรอบปีนี้ของวงการนักมวยในไทยนะครับ
ศรีสะเกดนักคอหลวงโปรโมชั่นฉายาชกช็อกโลกครับ
โดยเจ้าแหลมสร้างเซอร์ไพรส์ไปกระชากเข็มขัดแชมป์โลกในรุ่นซุปเปอร์ฟลายเวท
ซึ่งเป็นนักชกเบอร์หนึ่งของโลกแบบปอนต่อปอนในตอนนั้นนะครับ
ว่าก็อาจจะเป็นเรื่องของการฟลุกนะครับ

เจ้าแหลมพิสูจน์อีกครั้งด้วยกันน็อกกอนซาเลสเลยครับยกที่สี่
นักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยมของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับในวันกีฬาแห่งชาติ
ไปดูกันที่พาณิพักษ์วงพัฒนกิจครับน้องเทนนิสนะครับ
แต่เป็นนักกีฬาเทควันโดนะครับฉายาจอมเตะเท้าเทอร์โบนะครับ
โดยน้องเทนนิสก็เป็นนักกีฬาที่รักษาฟอร์มได้อย่างคงเส้นคงวาตลอดทั้งปี
แล้วก็ปีนี้จะสามารถกวาดแชมป์ได้ถึงห้ารายการประกอบไปด้วย
เวิลกลางปีสามสนามกีฬามหาวิทยาลัยโลกแล้วก็ซีเกมครับ
ส่วนเจ้าโปรเจกต์นะครับอย่างคุณสกลวรรณพงศ์นะครับ
โดยบิ๊กเสือก็เป็นผู้ว่าการกรกฐที่คิดโปรเจกต์กีฬามากมาย
และล่าสุดครับที่กำลังดำเนินการก็คือการให้คนไทยได้ดูฟุตบอลโลกที่รัสเซียแบบฟรีนั่นเองครับ
อีกหนึ่งนักมวยครับนักมวยสากลสมัครเล่นครับชัดชัยบุตรดี
ดีกรีทีมชาติไทยนะครับเหรียญทองซีเกมคนล่าสุด ก็ได้ฉายาหมัดดราม่านะครับ
แล้วก็มีคนติดตามมากมายทำให้หลายคนรับทราบข่าวสารหลายด้านนะครับจากตัวเขา
เฉพาะข่าวกินข้าวกับน้ำปลานะครับที่คิวบาร์ตอนนี้ไปฝึกซ้อมเก็บตัวนะครับ
ของวงบริสแลมนะครับคุณอธิวราคงมาลัยก็ออกมาวิ่ง
มีโปรเจกต์ก่อนหน้านี้เพื่อต้องการที่จะหาเงินซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับ
แล้วก็ส่งเสริมให้คนไทยเนี่ยออกกำลังกายนะครับไปที่ไหนเนี่ยก็มีคนร่วมโปรเจกต์ร่วมวิ่งกันเป็นแถวนะครับ
ศิลปินดาราทุกอย่างนะครับยอดเงินบริจาคเนี่ยก็ทะลุเป้าไปเลยครับ